เห็นไหม โอ้โหดู นะ เฮ้ย นี่ก็ละลายในปากเหมือนกัน โอ้โหแล้วดูเวลาราดน้ำซุปลงมาแบบเนี้ย
นี่เด็ดเลยอะ หลายๆร้านเขาทำแบบนี้นะคุณชิสา เนาะเป็นแบบสุกๆดิบๆ
ร้านเจริญตุ๋นเนี่ยอยู่บริเวณข้างอิซอนซอยอัสสัมชัญศรีราชาที่จังหวัดชลบุรี
อีออนอีออนนะอยู่ข้าง อีออนเออ ดิฉันจะไป เกาหลีไปละ อีออนนะอ๋ออยู่แถวอีออนนะ เอ
ข้างข้างอีออนซอยอัสสัมชัญศรีราชาชนบุรี ร้านนี้นะคะ ครับ
ที่เด็ดก็คือเมนูเนื้อนี่แหละค่ะเขาคัดสรรเนื้อวากิลแบบ
พรีเมียมมาให้ที่ทานนะคะ ซึ่งเมนูหลักๆก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว อืม
เนื้อวากิวค่ะเมื่อก่อนนี่นะเขาขายแค่เสาร์อาทิตย์ไง
แต่ว่าลูกค้าติดใจบอกว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ก็อยากกินขายได้ไหมล่ะ ได้สิตามใจคุณลูกค้าอยู่แล้วนะ เออได้ไหม
ครับ แต่ถ้าบางคนบอกเว้ยกินเส้นเบื่อแล้ว
ขอเป็นแบบข้าวได้ไหมอะ มีเหมือนกันค่ะเออเออเออ
กะเพราเนื้อวากิวไข่แดงดอง มีเหมือนกัน หรือครับ อุ๊ย
หรือถ้าใครนะมาแบบหลายคนก็คือมีแบบเมนูวุ้นเส้นหมูตุ๋นหม้อไฟด้วยนะ โอ้นี่ไงเห็นเห็น
เป็นชุดใหญ่เลยก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีก๋วยเตี๋ยวหน้าหมูตุ๋นข้าวหมูทอดพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดเลยค่ะ หลากหลายเมนูนะคะนอกจากคนไทยจะทานแล้วโอ้ ครับ
รำคาญอะไรเดี๋ยวญี่ปุ่นเขาไม่ได้พูด ไม่ได้ดุอะไรอย่างนั้น
เออมามากันทุกเพศทุกชาติเลยจริง
นะไปถามคุณบอยเจ้าของร้านคือคุณยศพงศ
ยินดีธนกิจนะคะเขาบอกว่าใครที่อยากจะลิ้มลองเนื้อรสเด็ด
มาที่ร้านได้เลยและวันนี้เขามีโปรโมชั่นเด็ดมาฝากกันด้วย
เป็นอะไรนั้นไปฟังเลย
โมชั่นมีเพียงวันนี้วันเดียว เท่านั้น วัน นี้เท่านั้นถ้าหากไปร้านนี้แล้วบอกว่า รู้จักร้านมาจากรายการตลอดข่าวรับไปเลยส่วนลด สิบ เปอร์เซ็นต์ สิบ เปอร์เซ็นต์แน จ้ะ จด่ เบอร์ไว้ให้ดี ใช่ ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า ร้านเปิด แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหรือว่าจะเข้าไปใน Facebook เจริญตุ๋นก็ได้นะจ๊ะ
ผู้ชมวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะส่วนลดค่ะแต่วันอื่นก็ไปทานกันอยู่ได้นะ